แล้วเขาก็บอกว่าเจอแปลกแบบนี้มันมาให้โชคด้วยนะคะคุณ
ตลอดข่าววันนี้จะพาไปดูของแปลกที่เขาว่ากันว่า
นอกจากแปลกไม่เคยเห็นแถมน่าจะมาให้โชคด้วย
พาไปดูเห็ดแปลกหายากเห็ดเยื่อไผ่งานนี้เล้งเสี่ยงโชค
ตามติดชิดความแปลกกันที่บ้านของนายศรีสมุทรอยู่ดี
อายุ เจ็ดสิบสอง ปีบ้านเลขที่ หนึ่งหกสาม หมู่ สอง ตำบลแม่ใส อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
เมื่อเจ้าของบ้านหลังนี้พบเห็นเห็ดรูปร่างแปลกบริเวณหน้าบ้าน
โดยเห็ดมีรูปร่างสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งคืบสีขาว
ปลายเห็ดจะสีเทาเหมือนหมวกปกคลุมอยู่ด้านบนอย่างสวยงาม
และบริเวณรอบขอบเห็ดเป็นตาข่ายคล้ายแหหรือสุ่มเหมือนกระโปรงคลุมก้านเห็ดไว้
ส่วนใต้ฐานดอกมีเยื่อบางคล้ายร่างแหแขวนกลางห้อยลงมา
ส่วนปลายเรียวเล็กกว่าโคนเล็กน้อยและด้านล่างของเยื่อหุ้มมีเส้นใยหยาบสีขาวคล้ายเส้นด้ายอยู่ติดกับดิน
จึงนับว่าเป็นเห็ดที่พบเห็นได้ยาก
เมื่อเห็ดแปลกและเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นแบบนี้
ชาวบ้านหลายคนจึงคิดเป็นเสียงเดียวกันว่ามาพร้อมกับโชคแน่นอน
งานนี้ต้องบอกเลยว่าบ้านเลขที่ต้องมาอายุเจ้าของบ้านต้องมีแล้วล่ะครับ
อีกหนึ่งความแปลกคือมันหัวเลือดนกคล้ายงวงช้าง
พาไปขุดดูความแปลกกันที่บ้านเลขที่สองหนึ่งสี่บ้านบึงหมู่ที่หกตำบลบ้านแร่อำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์
ซึ่งเจ้าของบ้านเขาก็ไปขุดอยู่บริเวณหลังบ้านและพบว่ามันเลือดนกออกหัวประหลาดและใหญ่มากแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับงวงช้างแถมยังเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ทั้งที่มาเลือดนกปกติแล้วมันจะมีลักษณะเป็นก้อนเล็กนะครับ
เมื่อสอบถามเจ้าของบ้านก็ทราบว่าก่อนมาขุดนั้นเจ้าของบ้านได้ฝันเห็นช้างมายืนอยู่หน้าบ้านพอรุ่งเช้าเท่านั้นแหละครับ
ไปขุดมันเลือดนกบริเวณหลังบ้านเพื่อนำมาทำของหวานทาน
แต่ขุดไปขุดมากลับเจอหัวมันที่มีรูปร่างใหญ่และเป็นงวงออกคล้ายกับหัวช้างและงาช้างตรงตามที่ฝันแบบนี้
ไม่รอช้าจึงนำธูปเทียนขันห้าและผ้าแพรมาผูกที่สำคัญนำแป้งมาโรยเพื่อขอโชคลาภต่อไป
เพราะต่างก็เชื่อว่าต้นมันเลือดนกนำโชคมาให้แน่นอน
ไปดูกันต่อกับต้นบุกคางคกที่ด้านขึ้นในบ้านและรูปร่างคล้ายเสียญพญานาค
ไปที่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ดทับสาม หมู่หนึ่ง ตำบลธรรมรงค์ อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร
ที่นี่แหละครับชาวบ้านเขาเจอกับต้นบุกค้างครกที่ออกดอกคล้ายเสียนพญานาค
แถมยังงอกขึ้นใกล้กับหุ่นปั้นพญานาคเก้าเซียนในอ่างน้ำภายในบ้านอีกด้วยครับ
ทำให้เจ้าของบ้านและผู้พบเห็นเขาก็เชื่อกันว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้น
จึงได้พากันทำพิธีขอโชคลาภโดยได้นำขันห้าดอกไม้ทูบเทียนน้ำแดงมาตั้งถวายแบบนี้ครับ
แต่งานนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ จะว่าแปลกก็แปลกแต่ใครจะเชื่อว่ามันให้โชคก็ขอให้โชคดีแล้วกัน